คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเรากระทบกันหนักเหลือเกิน

ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นก๊าซหุงต้มเป็นอาหารการกินค่าไฟก็แพง
ยังจนถึงทุกวันนี้และมีแนวโน้มว่าต่อไปอีกด้วย
ถูกต้องนะฮะถึงแม้ล่าสุดคอรมอลจะเคาะสิบมาตรการเยียวยาออกมา
ช่วยเหลือทั้งเรื่องของก๊าซหุงต้มน้ำมันแล้วก็ค่าไฟต่าง
แต่ว่าเป็นการแก้ปัญหาตรงจุดจริงหรือ
คงต้องฟังกันกับอาจารย์สุภาพคลิกขจายอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับ

ในที่สุดเมื่อวานซืนรัฐบาลก็ออกประกาศมาตรการสิบข้อ
อย่างที่คุณกอล์ฟว่าออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน

ก็เป็นข่าวไปแล้วเมื่อวานลองให้ดูหัวข่าวผ่านผ่านอีกทีหนึ่งวันนี้
งัดสิบมาตรการอุ้มน้ำมันค่าไฟก๊าซ
ลดสมทบเงินประกันสังคม
บิ๊กตูทุ่มเจ็ดหมื่นล้าน
อุ้มแท็กซี่วินจักรยานยนต์หาบเร่สู้พิษน้ำมัน
ส่วนในภาคการเกษตรเนี่ย
เคาะพักหนี้เกษตรกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดนี้รัฐบาลขอดูสามเดือน
ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็จะประเมินใหม่
นี่คือหัวข่าวที่เรารับรู้กันกันอยู่แล้ว
ก็ถือว่ารัฐบาลมีความพยายามเกาถูกที่คัน
แก้ปัญหาให้ประชาชนคนมีรายได้น้อย
หรือมีรายได้ปานกลาง
คนรายได้ปานกลางแต่ก่อนนี้ก็พออยู่กันมาได้
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นยุบยับไปหมด
แล้วรายรับเท่าเดิมอ้าวแล้วจะอยู่กันยังไง
แต่ถึงว่ารัฐบาลจะเกาถูกที่คนที่คันแต่ว่ามีบางคนบอกว่าเกาเบาเกาเบาไปหน่อย
มันควรจะเกาให้แรงกว่านี้ ประชาชนจะได้หายคัน
จะได้คลายทุกข์ไปได้มากกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมัน
ที่มันแพงขึ้นทุกวัน แล้วไม่รู้ว่าจะแพงไปถึงไหน
จะแพงไปเมื่อไหร่ คนที่ว่านี้คือคนนี้ครับ
คุณสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์ ชื่อคุ้นๆอยู่ใช่ไหมครับ
อดีตเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วตอนนี้เขาก็มาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง พักสร้างอนาคตไทยในเวลานี้
คุณสนทิรัฐเขาเสนอว่า ถ้าจะแก้ปัญหาราคาน้ำมัน
ไม่ให้มันพุ่งไปมากกว่านี้ ต้องทำสามเรื่องดังนี้ครับ
เรื่องที่หนึ่ง หยุดอ้างอิงราคาโรงกลั่นสิงคโปร์ชั่วคราว
อันนี้ทราบกันใช่ไหมครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยเราต้องอ้างอิง
โรงกันที่สิงคโปร์เพราะที่นั่นเป็นแหล่งซื้อแหล่งขายรายใหญ่ ของภูมิภาค
ให้หยุดอ้างอิงราคาโรงกลั่นสิงคโปร์ชั่วคราว แล้วเปลี่ยนมาคิดราคาน้ำมันขายปลีก
ที่อิงต้นทุนที่แท้จริง ต้นทุนที่แท้จริงของราคาบ้านเราคือ
ราคาน้ำมันดิบ บวกกับค่ากลั่น เอาสองตัวนี้มาเป็นฐานคิด
แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้คุณสนธิรัฐบอกว่าจะทำให้ราคาน้ำมันขายปลีกหน้าปั๊ม ลดลงได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ชั่วคราวนะ ข้อสองคุณสนธิรัฐเสนอว่า
รัฐบาลต้องยอมลดภาษีต่างๆรวมทั้งลดค่าการตลาด
ค่าการตลาดก็คือกำไรการบริหารของปั๊มนั่นแหละ
ให้ลดลงชั่วคราวสามเดือน แล้วถ้าลดลงชั่วคราวสามเดือนค่าการตลาดลดภาษีต่าง
มันจะทำให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊มลดลงมาได้ทันทีเหมือนกัน และข้อสามอย่าลืมว่า
ประเทศไทยเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่อีกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราผลิตเองได้จากแหล่งตรงนั้นตรงนี้
อันนี้แหละเป็นราคาน้ำมันที่ไม่จำเป็นต้องไปอิงราคาตลาดโลก
ซึ่งมันแพงเกินจริงแพงเกินเหตุ
คุณสนธิรัฐบอกว่าถ้ารัฐบาลทำได้อย่างนี้ ราคาน้ำมันหน้าปั๊มมันจะลดลงได้ทันที
แล้วจะลดได้มากได้มากด้วย ข้อเสนอที่ว่านี้นี่ถ้าเป็นข้อเสนอคนอื่นนะ
ก็คงไม่มีน้ำหนักมากหรอกเพราะ ฝ่ายรัฐบาลจะถูกหาว่า
คนไม่รู้เรื่อง เป็นคนไม่รู้เรื่องกลไกของการซื้อขายน้ำมัน
แล้วจะมาเสนอแบบนี้ได้ยังไงแต่ว่ากับคุณสนทิรัฐเนี่ย
พูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อย่าลืมว่าคุณสนธิรัฐเนี่ย
เคยเป็นรัฐมนตรี แล้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซะด้วย
ข้อเสนอของคนเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
มันจะต้องมีหลักการมีเหตุผล เสนอช่วยไม่ได้
เพราะเขาเข้าใจในกลไกของราคาน้ำมันดี ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า
รัฐบาลจะเอาด้วยไหมล่ะ กับข้อเสนอของคุณสนธิรัตน์สองสามข้อเนี่ย
รัฐบาลก็พูดมาตลอดว่ารัฐบาลมีภาระค่า มีภาระทางการเงิน มีภาระค่าใช้จ่าย
ไหนจะกู้เงินมาสู้กับภาวะวิกฤต ทั้งจากเรื่องโควิด
แล้วทั้งจากเรื่องวิกฤตพลังงานที่เป็นผลพวงจากสงคราม
รัสเซียยูเครน มันก็เป็นภาวะที่ต้องชั่งใจชั่งน้ำหนัก
ของรัฐบาลในทุกประเทศที่เจอปัญหาแบบนี้
คือช่างใจว่าระหว่างภาระการเงินของรัฐบาล กับเงินที่รัฐบาลจะต้องควัก
เอามาบรรเทาปัญหาให้ประชาชนเนี่ย จะทวงดุลกันยังไง
ถึงจะเกิดความพอดี ตอนนี้เนี่ยบางประเทศหลายประเทศนะ
เขาทำอย่างที่คุณสนทิรัฐเสนอในข้อสอง คือเขาประกาศลดภาษีของน้ำมัน
และลดค่าการตลาดของ ปั๊มน้ำมันลงมา มันก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม
ลดลงมาได้ทันที คือลดภาษีลงเท่าไหร่
ตัวเลขราคาน้ำมันหน้าปั๊มก็ลดลงเท่านั้น อันนี้แหละ ทั้งหมดนี่แหละ
ถามว่าประชาคมโลกเขาฝากความหวังไว้กับอะไรตอนนี้ ตอบว่าเขาฝากความหวังไว้กับสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับ
ถ้าสถานการณ์มันตึงเครียด แล้วก็ยืดเยื้อ
แล้วรัสเซียถูกคว่ำบาดต่อเนื่อง แล้วเขาส่งน้ำมันออกมาไม่ได้
อันนี้แหละ วิกฤตมันเกิดมากกว่านี้แน่
มันจะเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤตเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าสถานการณ์ระหว่าง
รัสเซียกับยูเครนเดินไปถึงจุดนั้น การออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆที่ผ่านครม.มาเมื่อวานซืน
อาจจะเอาไม่อยู่เพราะมันจะไปไกลมาก
รัฐบาลจึงบอกว่างั้นขอดูอีกสักสักสามเดือน

ประเมินกันใหม่ว่าจะปรับมาตรการกันยังไง ที่จะลดภาระและบรรเทาความเดือดร้อน ของประชาชน
จริงเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยเคยเจอภาวะวิกฤตน้ำมันแพงมาแล้วหลายรอบนะ
แล้วเหตุผลที่เจอแต่ละรอบเนี่ย มันถูกกระแทกมาจากสถานการณ์ภายนอกทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าถ้าถามความรุนแรงในสิ่งที่เราได้รับผลกระทบ
คราวนี้หนักสุด คราวนี้แรงสุด และคราวนี้เหนื่อยสุด
แล้วมันโชคร้ายก็คือว่ามันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตอย่างที่ว่า
เราเนี่ยเจอวิกฤตโควิดกันมาสองปีกว่า คนทำมาค้าขายคนมีรายได้คนเป็นลูกจ้าง
คนเป็นนายจ้างเดือดร้อนลำบากกันทั้งประเทศ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงทำผับทำบาร์
เมื่อสองวันก่อนเห็นแอดคาราบาลออกเพลงออกมา เพลงเขาขึ้นต้นว่าโอ้ย
จะอดตายกันหมดแล้วเนี่ย อันเนี้ย สะท้อนความรู้สึกตรงใจประชาชน
นั่นเราเจอเรื่องโควิด แล้วยังมาเจอเรื่องวิกฤตพลังงาน
วิกฤตน้ำมันทุบซ้ำเข้าไปอีก ถ้าเปรียบมันก็เหมือนคนป่วยที่ร่างกายอ่อนแอ
บอบช้ำแล้วถูกหมัดกระแทกซ้ำ
มันยืนต่อไม่ไหวครับหงายท้องตึงล้ม
ภาวะอย่างนี้แหละที่คนในชาติหวังจะพึ่งสติปัญญา
และความสามารถของรัฐบาล
ไม่หวังพึ่งรัฐบาลก็ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร
แต่ว่ามันโชคร้าย

มันอยู่ในภาวะง่อนแง่น
อยู่ในภาวะที่เสถียรภาพไม่มั่นคง
รัฐบาลไม่มั่นคงว่าอย่างนั้นเถอะ
นายกรัฐมนตรีก็มีเรื่องให้ห่วงหน้า
พวงหลังเยอะแยะไปหมด
กับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น
ไหนจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ

เป็นนายกมาครบแปดปีหรือยัง
ไหนจะเอากฎหมายสำคัญสำคัญเข้าสภา
แล้วจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่รู้
แล้วจะเอาสติสตังค์ที่ไหนไปคิดแก้ปัญหาให้ประชาชน

จะทำยังไงให้รัฐบาลอยู่รอดไปวันก็เหนื่อยแล้วครับ
เอาละนี่คือเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน
และก็หวังว่ามันควรจะมีทางออกอะไรที่ดีกว่านี้ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับประชาชนก็น่าจะกำลังรออยู่เนอะ
ว่าจะมีอะไรออกมาช่วยได้บ้างแบ่งเบาภาระได้บ้าง
ก็ลองทำตามข้อเสนอดูอาจจะแก้ไขได้นะครับ